น้องคนนี้ค่ะน้องเจนนี่ค่ะ
ฝ่ามรสุมข่าวเช้ามาแล้วก็ตอนนี้ลุยงานเต็มที่แล้วทั้งสองพี่น้องเลย
เจนนี่กับลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะคุณ
แต่ว่าล่าสุดก็มีเรื่องสะเทือนใจเจนนี่อีกแล้ว

มีโทรศัพท์ลึกลับโทรมาต่อว่าว่าเธอเป็นเด็กอักกะตันอยู่อย่างนั้นอย่างนี้
งานนี้เจ้าตัวบอกเลยไม่รู้ว่าเป็นใครนะ
จะใช่ญาติใช่ป้าอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่ยืนยันว่ายังไงก็อยากให้ป้าออกมาขอโทษนะ
ส่วนเรื่องของเธอกับพ่อต่อแต่นี้ก็คือขอให้เป็นเรื่องของคนในครอบครัวเท่านั้นจ้ะ
ฟังจากสัมภาษณ์อันใหม่ของป้าเหมือนแกยังสำนึกไม่ได้
คำพูดของป้าเนี่ยป้าตั้งใจให้เราเสียหายแล้วก็โดนด่า
ทีนี้ตอนนี้คนก็กลับไปด่าป้าแล้วเพราะฉะนั้นป้าก็ต้องรับให้ได้
เดี๋ยวถ้าเกิดหนูโอเคขึ้นดีขึ้นหรือว่าพ่อโอเคขึ้นทุกอย่างก็อาจจะต้องจบลงด้วยดีค่ะ อืมค่ะ
ส่วนเรื่องหนูกับพ่อก็ต่อไปนี้ก็ขอให้เป็นเรื่องของครอบครัวจะไม่มาพูดอีก